ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ทำให้ถังน้ำมันไหลนองพื้นนะครับ
รถที่วิ่งผ่านไปมาลื่นล้มหลายคันแล้วก็มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นหลายคันด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เมื่อรถบรรทุกน้ำมันเฉี่ยวชนกับรถพ่วง สิบแปด ล้อทำให้ถังน้ำมันรั่วและไหลนองพื้นถนน รถที่สัญจรผ่านไปมาต้องใช้ความระมัดระวัง แต่ก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้น เมื่อรถกระบะลื่นคราบน้ำมัน
พุ่งชนกันตกข้างทางและมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเสียหลักล้ม
เพราะดีที่รถบรรทุกที่ขับตามหลังมาเบรกได้ทันก่อนจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ซึ่งการจราจรมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชนบุรีติดขัดยาวนับสิบกิโลเมตร
ตำรวจสพเมืองชนบุรีประสานเทศบาลเมืองบ้านสวนและพื้นที่ใกล้เคียง
นำรถน้ำดับเพลิงมาฉีดน้ำล้างคราบน้ำมันและใช้ทรายกลบเอาไว้
นายกิติเดชศรีจันทร์อายุ สี่สิบสอง ปี คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถอยู่เลนซ้ายสุดและมีรถจอดอยู่ข้างหน้าจึงชะลอ
แล้วเตรียมเบี่ยงออกเลนขวาก่อนจะเฉียวชนกับรถบรรทุกน้ำมันที่ขับมาด้วยความเร็ว
จนถังน้ำมันรั่วไหลลงนองพื้นถนน เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง
จึงสามารถเปิดการจราจรตามปกติและเตรียมเรียกคนขับรถบรรทุกทั้งสองคันไปสอบปากคำอีกครั้ง
เกิดอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อชนท้ายกันสามคันรวด
ช่วงทางเบียงออกช่องทางคู่ขนานหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเจ็ด ถนนบางนาตราด
ในพื้นที่บางประกงอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บติดภายในรถสองคน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาจากรถ
ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้การจราจรติดขัดหลายกิโลเมตร
สอบถามนายโอลานสมนึกอายุ สี่สิบห้า ปี คนขับรถบรรทุกคันหนึ่งทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถตามหลังรถคันหน้าอยู่เลนซ้าย
และยอมรับว่าไม่ทันมองว่ามีรถบรรทุกคันหน้าเปิดไฟเลี้ยว
และชะลอหยุดออกทางเบียงจึงเบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายเต็มแรง
ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสินค้าเสียหลักพลิกตะแคง
แล้วชนกับเสาไฟฟ้าช่วงทางโค้งหน้าวัดโคกม่วง
เหตุการณ์ระบุว่าเห็นรถบรรทุกขับมาจากกองบิน ห้าสิบหก มุ่งหน้าอำเภอคลองหอยโขง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นช่วงทางโค้ง
อาจจะไม่ชำนาญเส้นทางและขับรถมาด้วยความเร็ว

ที่จังหวัดพัทธลุงเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนร้านขายของชำ
ริมถนนเพชรเกษมสายพัทลุงตรัง
ติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หน้าร้านชำพังยับเยิน
และมีรถจักรยานยนต์ของตำรวจสายตรวจ
ที่จอดอยู่ถูกชนได้รับความเสียหาย
ส่วนรถเก๋งปีนขึ้นไปจอดอยู่บนกองซากม้าหินอ่อน

ใต้ท้องรถพบศพนางพรทิพย์เพชรคงอายุหกสิบเอ็ดปี
อดีตข้าราชการครูและนางช่อชบาวราสิน
อายุห้าสิบสองปีเจ้าของร้านชำ

ชาวบ้านและกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่คนขับรถเก๋งซึ่งเป็นผู้หญิงไม่ได้รับบาดเจ็บ
อาศัยช่วงชุลมุนเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน

ม้าหินอ่อนหน้าร้านชำเช่นทุกวัน

และนางพรทิพย์ผู้ตายซึ่งเป็นญาติกันนั่งอยู่
จู่รถเก๋งซึ่งมีผู้หญิงขับมาเพียงลำพัง

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามช่วยเหลือ

แต่ก็สามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้เพียงคนเดียวเท่านั้น
เมืองต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับคนขับรถเก๋ง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต